แท็กซี่คันนี้ขับเร็วแล้วก็ไปชนอัดราวสะพานเต็มแรงเลยคุณ
หลังจากนั้นเสียหลักหมุนคว้างเลยไปเฉียวชนรถบรรทุก
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ารถแท็กซี่สภาพพังยับเยิน

ถามว่าโชเฟอร์รอดไหมเดี๋ยวมาดูกัน

หลายคนเห็นสภาพรถบอกว่าคนไม่น่ารอดแน่คุณสุดสกุล

มีใครรอดชีวิตไหมเลขทะเบียนอะไร

ช่วงสะพานข้ามคลองต้นโพถนนเทพรัฐบางนาตราด

ที่ตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
คือรถคันนี้นะฮะแท็กซี่คันนี้

ทีนี้ก็ไปชนราวสะพานข้ามคลองอย่างแรง
แท็กซี่หมุนฮะหมุนจนไปชนรถบรรทุกน้ำมัน

แท็กซี่ขาดครึ่งคันอย่างที่เห็น
คุณผู้ชมคนขับแท็กซี่โชเฟอร์แท็กซี่เป็นยังไง
โชเฟอร์แท็กซี่ก็คือนายพินิษฐ์คำศรีศุกร์
อายุห้าสิบปีบาดเจ็บฮะ

คุณดูสิ รอดชีวิตมาได้พี่
แขวนผ้าอะไรเนี่ยมีของดีของขลังอะไรเนี่ย ค่ะ
รอดชีวิตมาได้จากแท็กซี่ที่ขาดครึ่งคันแบบนี้นะครับ
ก็ถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะฮะ
ส่วนรถบรรทุกน้ำมันฝั่งซ้ายช่วงท้าย

ก็มีนายมานพบุญสิงห์เป็นคนขับฮะ
สอบสวนคนขับรถแท็กซี่คือนายพินิษฐ
ให้การบอกว่าโอ้โหตอนนั้นจำเหตุการณ์ไม่ได้
ว่ามันชนอย่างไรมันเร็วมากเสี้ยววินาทีจริงนะฮะ
ส่วนทางด้านของคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
ให้การบอกว่าขณะนั้นขับอยู่ที่เลนซ้าย

ขับมาจากไหลทางด้านซ้ายเลยนะคุณนะ

จากนั้นชนอัดราวสะพานเต็มแรง

ก่อนจะกระเด็นมาโดนรถบรรทุกน้ำมันของผม
ชนเขาอีกจนพังเสียหายครับ
ทีนี้ทางตำรวจต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
แต่หลายคนบอกว่าโอ้โหรอดมาได้ยังไง
ขาดครึ่งคันเละขนาดนี้คุณดูสิ
โอ้โหหลังคงหลังคาเปิดเปลืองไปหมดเลยนะ